เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ก็ต้องส่งกำลังใจให้คุณพ่อแล้วก็คุณแม่เหมือนกัน
สำหรับนักศึกษาวิชาทหารปีที่หนึ่ง รอดอ
นักเรียนรอดอปีหนึ่งถูกหามส่งโรงพยาบาล สิบเจ็ด คนที่จังหวัดนราธิวาส
แพทย์ระบุเบื้องต้นเนี่ยนะคะเกิดจากการฝึกหนักอากาศร้อนขาดน้ำขัดน้ำ
จนนำไปสู่ภาวะกล้ามเนื้อสลายแล้วคือหมอบอกว่า
ตัวน้องแต่ละคนเนี่ยสภาพร่างกายมันไม่พร้อม
แล้วกลายเป็นว่ามีหลายคนที่ต้องถึงขั้นฟอกไตเลยนะคะ
ขนาดนั้นเลยนะคะอ่าวันนี้ทางแม่ทัพภาคที่สี่เนี่ย
ลงพื้นที่ไปเยี่ยมเด็กด้วยไปเยี่ยมน้องด้วย
แล้วก็จะไปเร่งหาข้อที่จริงในเรื่องนี้ด้วย
แต่ว่าจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูต้นเรื่องกันก่อน
โพสต์ข้อความเอาไว้เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนบอกว่า
เรียนรอดอปีหนึ่งนราธิวาสฝึกเด็กจนเข้าโรงพยาบาลหลายคน
คุ้มไหมตัวชี้วัดคุณไม่ผ่านนะ
แบบนี้สาเหตุเกิดขึ้นได้จากการขาดน้ำอย่างรุนแรง
มีภาวะกล้ามเนื้อสลายปัสสาวะสีน้ำตาลเข้มร้ายแรง
พี่เลี้ยงประจำโรงเรียนปิดสายรับโทรศัพท์
แพทย์ระบุสาเหตุเกิดจากการฝึก
โดยที่ร่างกายเด็กไม่มีความพร้อมสภาพอากาศที่ร้อน
รวมไปถึงการขาดน้ำเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดเหตุขึ้น
นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ต่อหน้าแม่ที่ไปเฝ้าดูอาการก็บอกว่า
หลังเข้ารับการฝึกจะเดินไม่ได้
เนื่องจากว่าถูกทำโทษแม่บอกตอนนั้นแม่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรมาก
คิดว่าลูกเนี่ยอาจจะปวดเมื่อยปวดเมื่อยตามปกติ
แต่พอมาพบแพทย์ปุ๊บเอ๊ะ ลูกไม่ได้เป็นแค่ปวดเมื่อยนี่นา
ก็เป็นอาการอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ
ก็ดูว่าน่าเป็นห่วงจริง
เอาล่ะอันนี้เป็นภาพที่คุณแม่เองก็เฝ้าดูแลลูกชายอยู่ด้วยนะคะ

พลตรีไพศาลหนูสังรองแม่ทัพภาคที่สี่วันนี้มอบ
ได้รับมอบหมายจากผบทบนะคะ
แล้วก็แม่ทัพภาคที่สี่เนี่ยเดินทางไปที่โรงพยาบาลเลยค่ะ
โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ
ไปเยี่ยมดูอาการของนักศึกษาวิชาทหารที่ล้มป่วยจากอาการฝึก
อาการตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับแล้วนะคะ
รองแม่ทัพภาคที่สี่บอกว่าจากการสอบสวนผู้รับผิดชอบ
ยอมรับว่านักศึกษาวิชาทหารเนี่ยได้รับการพักผ่อนน้อย
จากการฝึกฝึกจนร่างกายอ่อนเพลียดื่มน้ำน้อย
จนทำให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลัน
เรื่องที่เกิดขึ้นนะคะทางทหารจะรับผิดชอบค่าใช้
จ่ายและการบำรุงขวัญส่วนครูฝึกล่ะครูฝึกใน
จะมีการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงตอนนี้ก็ตั้งกรรมการขึ้นมาแล้วนะคะ
รองแม่ทัพภาคที่สี่บอกว่าขอแสดงความเสียใจ
กับเหตุการณ์นี้และจะนำสิ่งที่เกิดขึ้นไปเป็นบทเรียน
ในการฝึกนักศึกษาวิชาทหารไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยอีก
เอาล่ะผู้ปกครองเองเปิดเผยกับทีมข่าวด้วยเหมือนกัน
ย้อนไปถึงวันแรกที่ลูกเข้ารับการฝึก คุณพ่อคุณแม่บอกว่า
ตอนนั้นสภาพร่างกายลูกก็ยังไม่พร้อม แต่มีการถูกสั่งให้ลุกให้นั่ง
ถึงสองร้อยครั้ง วันที่สามอาการของลูกเนี่ยเริ่มเริ่มออกแล้ว
ไม่สามารถไปฝึกได้ต้องนอนอยู่ที่เต็นท์
แทนที่ครูฝึกหรือว่าโรงเรียนจะโทรแจ้งกลับกลายเป็นลูกที่โทรมาบอกนะคะ
แล้วก็ต้องรีบพาไปส่งโรงพยาบาล หมอตรวจเช็คร่างกายพบอาการไตวายนะคะ
คือปกติค่าไตคนปกติทั่วๆไปเนี่ยไม่ถึงหนึ่ง
ยังไงก็ไม่เกินหนึ่งแต่ของลูกเนี่ยปาเข้าไป เจ็ดจุดห้า
เอาล่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นศูนย์ฝึกควรทบทวนวิธีการใหม่นะคะ
ไม่ใช่ฝึกเอาแต่ความสะใจของครูคือถ้าเด็กรับไม่ไหวเนี่ยอย่าไปฝืน
เพราะว่ายุคสมัยเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ เขาจะทำโทษเป็นกลุ่มหมู่ ใหญ่แต่นี้พอทำโทษแล้วทำโทษแล้วคือคือทำโทษหนักทีเดียวขณะที่เด็กยังไม่พร้อม ในวันแรกคือให้ลุกนั่งสองร้อยอย่างเงี้ย คนคนออกกำลังกายมากแค่ไหนแต่ลุกนั่งในสภาพที่ร่าง ค่ะ
กลัวเหมือนกันนะ พ่อแม่บางคนก็กลัวเหมือนกันเจอ
แบบนี้อ้าวยังไง ใช่ดีนะที่น้องหลายคนเนี่ยยังอยู่ในอาการปลอดภัยนะคะ
แต่มันอาจจะต้องทบทวนกันเรื่องของวิธีการฝึกไหม
และสภาพอากาศที่ร้อนขนาดนั้นด้วยค่ะ